ไม่จริงเราเห็นภาพจากอินสตาแกรมนะคะ

ฟิตติ้งไม่ว่าจะเป็นงาน fitting หรือว่าอะไรก็แล้ว

จะเป็นบิ๊กบอสหลายคนก็ชื่นชมนะคะ
ผู้จัดใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเลยลงทุนคุกเข่าให้
ให้คุณณเดชนกับคุณยาย่าทำเองกับมือไม่ต้องรอให้แบบต้องเรียกทีมงาน
แท่นเป็นผู้จัดละครมือทองอีกคนนะสำหรับคุณแอนทองผสม
ตั้งแต่หันมาเอาดีทางด้านงานเบื้องหลังก็ไม่ว่าจะหยิบจับทำละครเรื่องไหน
ดังหมดนะคะดังเป็นผู้แตกหมดเลยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้จัดที่ใส่ใจ
ทุกรายละเอียดนี่แหละทุกขั้นตอนเลยเพื่อให้ละครออกมาดี
ล่าสุดค่ะก็มีการดึงตัวซุปตาคู่จิ้นนะคะคุณณเดชนคุกิมิยะ
และคุณยาย่าอุรัสยามาประกบคู่กันในละครรักโรแมนติกเลย
เรื่องนี้ก็มีคิวแรกการถ่ายทำ
แอนก็ไม่พลาดที่จะไปคุมงานด้วยตัวเอง
พร้อมกับลงมือจัดชุดนักแสดงในระหว่างเข้าฉาก
ถึงขั้นกับลงทุนคุกเขาจับให้เลย